อีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงถูกจับตามองมากก็คือกรณีนี้แหละค่ะ
ที่มีการถูกหางเลขกันหลายต่อหลายคนเลยนะคะ
สาวมิวนิษฐาแต้วบ้าง
แล้วก็คุณอุ้มลักษณะคุณโบเบนจริโอ้ยโดนหางเลขกันไปเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับกรณีที่กาดนะคะ
ที่ร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทำร้ายร่างกายนักศึกษาหนุ่มค่ะลูกชายนายทหารชั้นผู้ใหญ่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งหลังจากคุณอุ้มลักษณาออกมาแถลงข่าวพร้อมกับเพื่อนนักแสดงอย่างคุณโบเบญจสิรินะคะที่เราเห็นด้านข้างนี้นะคะ
แต่ก็ไร้เงาหวานใจนักธุรกิจอย่างคุณบอลกฤษณะ โดยเขาให้เหตุผลว่าติดธุระด่วน ก็เลยทำให้โดนชาวเน็ตเนี่ยรุมจวกกันไม่น้อยเลย
บอกว่าฝ่ายชายไม่แมนบ้างล่ะปล่อยให้แฟนสาวมาออกหน้ารับแทนพร้อมกับเชียร์ด้วยนะว่าให้สาวอุ้มถอยห่างจากผู้ชายคนนี้ซะ
มีขนาดนี้เลยนะคะแต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนไปดูกันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงจะทราบกันดีนะคะ
ว่าตั้งแต่ที่สาวอุ้มเนี่ยตกลงปลงใจครบคบกับคุณบอลกฤษณะอุณหภูมิความรักของทั้งคู่ก็หวานพุ่งทะลุประหลอดเลยนะคะ
ถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชมค่ะเส้นทางความรักของทั้งคู่มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของคุณอุ้มลักษณามาก่อน
เขาเคยออกมาบอกเลยนะว่าเป็นแฟนคลับนี่แหละค่ะโดยช่วงสงกรานที่ผ่านมานะคะ
คือช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มจะเปิดเผยให้เราเห็นกันทางผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทั้งภาพแล้วก็ข้อความรวมถึงแฮชแท็กปริศนา
เพราะว่าเวลาคุณอุ้มเขามีแฟนเขาก็จะเปิดเผยตลอดไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่ผ่านมาได้แค่วันเดียวค่ะ
คุณอุ้มลักษณะก็เจอบททดสอบสำคัญเลยเมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาออกมาแฉว่าคุณบอลกฤษณะแฟนหนุ่มคนใหม่ของเธอมีครอบครัวอยู่แล้ว
แถมยังมีการโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเป็นหลักฐานยืนยันอีกด้วยแต่ว่างานนี้ค่ะสาวอุ้มไม่หวั่นค่ะ
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาออกมาปิดจ็อบแล้วว่าเคลียร์เลยว่ามีลูกแล้วจริงๆซึ่งคุณอุ้มเองก็รับรู้มาโดยตลอดไม่ได้มีการปิดบังกันมาก่อนนะคะ
หลังจากนั้นค่ะดีกรีความหวานของทั้งคู่ก็ดูจะพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นไปอย่างราบรื่นเลยนะเพราะว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเขารับรู้แล้วก็มีการสนับสนุนกันนะคะ
เราก็จะเห็นภาพครอบครัวร่วมเฟรมกันบ่อยๆรวมไป ถึงลูกสาวของคุณบอลด้วย อืม สนิทมาก เลย อืม เรียกว่าหม่าม้าเลยทีเดียวนะ คะแล้วก็เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนว่าจะรวดเร็วแล้วก็พัฒนาไกลถึงขั้นประกาศผ่านสื่อว่าวางแผนที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแค่ะ ลูกสาวคุณบอลเนี่ยสนิทกับคุณ อุ้มด้วยนะไปไหนมา ไหนด้วยกันตลอดเล่น กิจกรรมต่างๆ ด้วยกันบ่อย ใช่ ล้วนะคะทั้งที่
ช่วงเวลานั้นเพิ่งจะตกลงปลงใจคบหากันได้เพียงแค่สามเดือน อืม อาอะก็เร็วจริงอะนับตั้งแต่เดือนเมษายนนับนิ้วกันมานี่ตอนจนตอนนี้ กี่เดือนเอง อา ใช่ เก้าเดือน อืมประมาณเก้าเดือนเขาบอกว่าความห่างไกลกรุงเทพเชียงใหม่ก็เลยไม่เป็นอุปไม่เป็นอุปสรรคเรื่อง ของความรักของทั้งคู่เท่าไหร่นะคะ อืม
ขณะที่บอลกฤษณะเองก็ถึงกับลงทุนคุณศักดิ์
นี่คือรูปภาพที่เขาศักดิ์ที่ข้อมือด้านขวานะคะ
เป็นสัญลักษณ์อินฟินิตี้แล้วก็มีชื่อของอุ้มอุ้มมี่อยู่ด้านล่าง

สื่อความหมายทำนองว่าก็คือจะรักสาวอุ้มแบบไม่มีที่สิ้นสุด
เป็น infinity ไปเลย เนาะ
มาจนถึงตอนนี้ค่ะอย่างที่นับกันดูนะคะ
ทั้งคู่ก็ปลูกต้นรักร่วมกันมาเป็นเวลาเก้าเดือนเสร็จแล้ว
ซึ่งเส้นทางก็ดูเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
แต่ว่ากระทั่งตกมาเป็นข่าวคลึกโครมนี่แหละ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กาดร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
ทำร้ายร่างกายลูกชายนายทหารชั้นใหญ่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อย่างที่ยังคงเป็นข่าวคึกโครมกันอยู่ในตอนนี้
และประเด็นนี้ก็ยังไม่จบลงด้วยนะคะ
ซึ่งจากการที่คุณอุ้มออกมาแถลงข่าวเนี่ยหลายๆคนอย่างที่บอกไปก็มองว่า
ไหนบอกว่าจะออกมาแถลงคู่กันกับคุณบอล
ทำไมมากับเพื่อนสาวอย่างคุณโบแทน
แล้วคุณบอลไปไหนทำไมปล่อยให้แฟนมารับหน้าอยู่คนเดียว
ออกมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าอุ้มเนี่ยรับไปเต็มเลยนะ
รวมไปถึงเมื่อวานถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามรายการถามตรงกับจอมขวัญนะฮะ
เมื่อวานนี้คุณแม่ของผู้เสียหายเนี่ย
ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นรวมไปถึงคุณพ่อด้วย
มีประโยควลีเด็ดเหมือนกันที่คุณแม่ได้พูดเอาไว้ว่า
คุณอุ้มคุณแม่ก็ไม่ได้พูดถึงชื่อนะคะ
บอกว่าเป็นดาราคนนึงที่คบกับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชาย
เออ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการพาดพิงถึงคุณอุ้มหรือว่าดาราคนไหนเลย

ทำไมไม่ออกมารับทำไมไม่ออกมาชี้แจง

ได้ขุดได้คุยได้สืบสอหากันต่ออย่างแน่นอนนะคะแหมเรื่องนี้จะบอกว่าเมามันก็จะยังไงอยู่